คุณผู้ชมคะที่กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ไปพบศพข้าราชการกรมประมงเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
คือตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่สุดท้ายก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรนะคะ

ปรากฏว่าไปเจอรอยกระสุนที่ท้องนัดหนึ่ง
มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุแล้วมันเป็นเหตุฆาตกรรม
แล้วใครล่ะที่เป็นคนก่อเหตุตอนนี้ต้องแกะรอยหาตัวคนร้าย
คาดว่าคนก่อเหตุเป็นคนในพื้นที่นะคะ
ตำรวจภูทรกบินบุรีแพทย์และกู้ภัยไปตรวจสอบ
ตอนแรกเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์ล้มแล้วก็มีคนตายอยู่
นึกว่าเป็นการขี่รถจักรยานยนต์แล้วเกิดอุบัติเหตุ
ในพื้นที่ทางเข้าบ้านปากแพรกหมู่เจ็ดนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสรายุทธ์บัวอ่อนอายุ๕๐
นอนเสียชีวิตอยู่กับรถจักรยานยนต์
ทะเบียนกไก่ททบใบไม้สองสองสองปราจีนบุรี
ก็นำร่างส่งโรงพยาบาลกบินบุรี
คุณหมอบอกว่าผู้เสียชีวิตมีแผลถูกยิงเข้าที่หน้าท้องแผลหนึ่งกระสุนฝังในอยู่
ก็เลยต้องตรวจสภาพศพอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะทางโรงพยาบาลกบินบุรี
ก็เลยส่งร่างของผู้เสียชีวิตไปโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ภรรยาของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวอัญชลีอายุสามสิบ
บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเขารับราชการอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดปราจีนบุรีกรมประมงในอำเภอกบินบุรีนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปช่วยญาติเกี่ยวข้าวโพด
กำลังจะขี่รถกลับบ้านเพื่อไปกินข้าวกลางวัน
สุดท้ายไม่ได้กลับมากินข้าวกลางวันค่ะ
เพราะว่าไปเสียชีวิตอยู่ข้างทางซะก่อน
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าสามีไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยจริง
ตอนแรกมีคนโทรบอกหนูว่าแฟนหนูรถล้มค่ะ
ก็นึกว่าเป็นรถล้มเฉยค่ะ
ตามมาที่โรงพยาบาลแจ้งลูกชายก่อนค่ะ

ว่าปกติทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อยู่บ้านค่ะ
น้องชายของผู้เสียชีวิตค่ะนายสิริชัยอายุสี่สิบ
บอกว่าพอรู้ว่าพี่ชายเสียชีวิตก็รีบไปดูที่โรงพยาบาลกบินบุรี
ปรากฏว่าอ้าวมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุมันเป็นเรื่องของการถูกยิง
เขาก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรนะคะอยู่คนละที่กับพี่ชาย
ครอบครัวก็จะนำศพของพี่ชายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดปากแพรก
ทีนี้ค่ะน้องชายเลยบอกว่าไม่รู้สาเหตุจริงๆว่าทำไมพี่ชายถึงมาถูกยิงแบบนี้ ตอนแรกก็คิดว่าชนกำแพงเฉยๆแต่เที่ยวนี้
เห็นหมอเขาบอกว่าเขาเอ็กซเรย์แล้วไปเจอกระสุนที่ท้องแค่นั้นเอง ก็เลยตอนแรกก็คิดว่าจะฟื้นกลับมาก็เลย
ทางตำรวจสพกบินบุรีบอกว่าจากการสอบปากคำภรรยาและน้องชายของผู้เสียชีวิต
ทั้งคู่ก็พูดเหมือนกันว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องโกรธเครื่องกับใครเลยจริง
ดังนั้นก็ให้ถามว่าเอ๊ะมีอะไรน่าสงสัยไหมมีคนร้ายทำไมถึงมาก่อเหตุยิงอะไรแบบนี้
ญาติพี่น้องภรรยาอะไรอย่างนี้เขางงไปหมดเลยนะว่าทำไมถึงมาถูกยิงตายอยู่ข้างถนน
ตำรวจก็เลยบอกว่าก็ต้องค่อยแกะรอยก็แล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ลักษณะการก่อเหตุเนี่ยตำรวจเขามองว่ามันน่าจะเป็นคนในพื้นที่อะค่ะ
ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้จริงๆว่าสาเหตุเกิดจากอะไร